ของคุณยายวัยแปดสิบสองปีนะฮะ

ถึงขนาดคุณหมอบอกว่าอาการไม่ตอบสนองแล้ว
ลูกหลานทำใจไว้นะคุณยายไม่น่าจะรอด
แต่ปรากฏว่าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจ็ดวัน

เกี่ยวข้องกับชื่อและนามสกุลของคุณยายด้วย
ชื่อว่าคุณยายเลื่อนฉุนเชื้อ
ฟังให้ดีนะฮะว่านามสกุลคุณยายฉุนเชื้อ
เกี่ยวกับปฏิหารที่รอดพ้นจากมัจจุราชได้อย่างไกล
คุณผู้ชมเราไปฟังเสียงคุณยาย

ไม่ใช่ฉันเลื่อนส่งสี
คำถามนี้เป็นคำถามที่คุณยายเล่าให้ฟังว่า
อยู่ก็ได้ยินเสียงผู้ชายนะ

ตะโกนเรียกชื่อเหมือนเช็คชื่อ

ก็นั่นน่ะสินะบางคนก็บอกเป็นเสียงมัจจุราช
เป็นเสียงยมบาล
พอขานชื่อแล้วคุณยายบอกไม่ใช่ฉัน
มัจจุราชก็เลยปล่อยตัวคุณยายกลับมานะ
เรื่องราวของคุณยายโกงความตายกับยมทูตได้
เพราะว่าบอกเรื่องของนามสกุลว่าไม่ใช่นามสกุลฉัน
แล้วคุณยายก็ฟื้นคืนชีวิตกลับขึ้นมาอีกครั้ง
พอฟื้นได้นะคุณยายแข็งแรงกว่าเดิมอีก
ออกจากโรงพยาบาลมานั่งดาย่า

เก็บผักเก็บ ย่าในสวนได้ตามปกติเลยนะฮะ
น่าจะมานั่งเล่าเรื่องราวสุดเหลือเชื่อ

ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านหนองน้ำขุ่นอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
เป็นลมหมดสติไปลูกหลานบอกแบบนี้
หลังจากคุณยายเข้าไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัว
ตัวจะนำผักที่เก็บจากสวนไปขายในตลาดใกล้บ้าน
ลูกก็พายายเลื่อนไปส่งโรงพยาบาลประคำ
ก่อนจะถูกส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลบุรีรำ
ที่โรงพยาบาลบุรีรำนะก็นอนรักษาอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ช่วงนั้นเองคุณหมอบอกเลยบอกว่า
ลูกหลานญาติของคุณยายให้ทำใจไว้นะ
เพราะว่าร่างกายของคุณยายไม่ตอบสนองการรักษาแล้ว
แต่ลูกหลานบอกขอให้ยื้อชีวิตของยายไว้ให้ถึงที่สุดก่อน
ยังไม่ยอมให้ถอดเครื่องช่วยหายใจ

หลังจากที่คุณยายนอนหมดสติ
ไม่ตอบสนองการรักษาอยู่เจ็ดวันกระทั่งครบเจ็ดวัน

คุณยายเลื่อนท่านนี้ก็ฟื้นขึ้นมา
ลุกขึ้นนั่งบนเตียงคนไข้
คุณหมอพยาบาลลูกหลานที่มาเฝ้าพา
กันตกใจประหลาดใจที่คุณยายลุกขึ้นมาได้นะฮะ

คือนายเกียรติยศฉุนเชื้อบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่นะถือว่าเป็นปฏิหาร

แต่ดีใจที่แม่กลับมามีชีวิตอยู่กับลูกหลานอีกครั้ง

แม่ไม่มีทีท่าเหมือนกับคนป่วยเลย

ช่วงที่แม่นอนหมดสติอยู่โรงพยาบาล

บอกว่ามีคนพาฉันเดินไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง

เหมือนมีเทวดานางฟ้าอยู่เต็มไปหมดเลย

และสิ่งสำคัญคือได้ไปเจอกับข้าวของที่ฉันเองเนี่ย

คือบรรยากาศตอนนั้นน่ะคุณยายบอกว่าเหมือนกับอยู่บน
สวงสวรรค์ไอ้ของที่เคยใส่บาทไป

ว่าเราทำบุญใส่บาทไปให้เจ้ากรรมนายเวรแล้ว
ของที่ทำบุญใส่บาทมันจะมาถึงตัวเองตอนที่ตาย

ช่วงที่หมดสตินอนรักษาที่โรงพยาบาล

มีข้าวของต่างที่เคยทำบุญไป
แต่บนนั้นเขาเก็บรักษาไว้ดีมาก

ซึ่งยายจำได้ว่าทั้งหมดเป็นสิ่งของ
ยายเคยทำบุญให้กับพระสงฆ์
ใดนั้นนะครับยายก็เห็นภาพของหลวงพ่อโหน

อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีท่านเป็นที่ปรึกษา
เจ้าคณะอำเภอประคำเจ้าอาวาสวัดโพย้อย

โดยเรียกยายนะบอกยายเลื่อนกลับบ้านเรานะ

ครั้งที่สามเหมือนหลวงพ่อโมโหแล้ว
ทำเสียงแข็งโมโหมากบอกยายกลับบ้านซะที
จึงบอกว่าให้หลวงพ่อกลับไปก่อนเลย

จากนั้นนะหลังจากได้ยินเสียงของหลวงพ่อแล้ว
คุณยายได้ยินเสียงดังกล้องออกมา
เป็นเสียงถามชื่อว่าใช่เลื่อนฉุนเชื้อหรือไม่
คุณยายบอกกลับไปในทันทีว่าฉันชื่อเลื่อน
แต่นามสกุลเดิมของฉันคือส่งสี
ไม่ใช่นามสกุลฉุนเชื้อเจ้าค่ะ
จากนั้นแวบเดียว คุณยายฟื้น
ลืมตามมาที่โรงพยาบาลทันที
คุณยายเชื่อว่าที่ฟื้นมาได้น่าจะเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อโหนละหนึ่ง
ที่ทำให้คุณยายรอดพ้นจากความตายที่หลวงพ่อโหนไปตามคุณยายกลับบ้านนะฮะ
รวมถึงเป็นเพราะบุญกุศลที่คุณยายเองสั่งสมมาตลอดชีวิต
และ สาม เรื่องของนามสกุล
ที่ฉันมีนามสกุลเดิมที่ไม่ใช่ฉุนเชื้อ
ก็คือนามสกุลเดิมส่งศรีก็เลยตอบยมบาลไปแบบนั้น
ว่าฉันชื่อเลื่อนส่งสีไม่ใช่ฉุนเชื้อจ้า
นี่แหละครับก็ลูกหลานก็บอกว่าฟังแม่เล่า
ลูกหลานก็เชื่อนะว่าเป็นปฏิหารจริงนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่แม่ทำบุญมา
หลังจากนี้ก็จะสร้างบุญเร่งทำบุญต่อนะคะ